ตามข้อมูลจากทางตำรวจนะครับทุกผู้ชมครับ
เป็นตำบลที่อำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุงเขาเป็นคนพัทธลุงนะ
ชื่อจริงคือนายชาวลิศทองด้วงอายุสามสิบเจ็ดปีนะครับ

คือก่อนหน้านี้เสียแป้งเนี่ยเขาเคยแบบเตรียมเนื้อเตรียมตัวจะลงสมัครสมาชิกอบจด้วยนะอาจารย์
สมาชิกอบจพัทธลุงลงพื้นที่พบปะชาวบ้านหาสงหาเสียง

แต่เขามีคดีเยอะคดียาเสพติดคดีอาวุธปืนคดีฆ่าคดีพยายามฆ่า
คดีปล้นทรัพย์นี่เห็นไหม อ่านี่อายุสามสิบเจ็ดปีเองนะครับยังไม่ทันได้เป็นอบจ.
ก็มีคดีปล้นทรัพย์ที่สารพิพากษาก่อนโทษจำคุกยี่สิบเอ็ดปีสามเดือนยี่สิบห้าวัน
เริ่มจำคุกสิบเอ็ดมกราคมปีหกห้า กำหนดพ้นโทษหกพฤษภาคมสองห้าแปดหกอีกยี่สิบปี
ทีนี้เมื่อเจ็ดสิงหาคมปีหกหกก็คือที่ผ่านมานี่เองนะครับ
เขาถูกย้ายจากเรือนจำกลางพัทลุงเนี่ยมาที่เรือนจำกลางนครศรีธรรมราช
เนื่องจากมีปัญหาเรื่องพฤติกรรม เนื่องจากทำตัวเป็นผู้มีอิทธิพล ก็ถูกย้ายมา
แล้วเมื่อวันศุกร์ยี่สิบตุลาคมที่ผ่านมา ก็ถูกส่งตัวมาโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช ครับ
เนื่องจากอาการ ปวดฟันต้องมาพบหมอทันตกรรม แต่หมอเลื่อน ไม่เจอหมอหรือหมอไม่ได้เข้าเวรอะไรต้องเลื่อน
จังหวะต้องถูกส่งตัวกลับครับเป็นลมวูบเป็นลม
เดี๋ยวคุณภาคภูมิ ผมขอตัดตอนนี้หนึ่ง โทษเกินกว่ายี่สิบปีเนี่ยปกติจะส่งเรือนจำกลางที่กรุงเทพ
ทั่วประเทศนะเขาส่งมานี่หมดนะ ครับ เขาไม่ได้ให้อยู่ต่างจังหวัดนะเพราะคุกในต่างจังหวัดควบคุมคนที่เกินกว่ายี่สิบปีไม่ได้
อันนี้ประเด็นที่หนึ่งก่อนนะเอาล่ะทีนี้มาเรื่องบทฟัน
วันศุกร์ยี่สิบอาจจะให้ออกแปดโมงครึ่งเช้าวันอาทิตย์ยี่สิบสอง
แต่คืนระหว่างรอยต่อวันเสาร์มาวันอาทิตย์ช่วงเที่ยงคืนหกนาทีเนี่ย
ที่หนีไปลงลิฟต์ไปไปกับลูกน้องคนหนึ่งที่เดินพาไป
ผู้ต้องหาในคดีณขณะนี้ถูกออกหมายจับมีสี่คนนะฮะที่ช่วยหลบหนีนะครับ
หนึ่งก็คือไหมนะนางสาวิลาวันอายุสามสิบสองนี่เป็นคนเฝ้าไข้
สองคือในปอยหรือลูกวัวปอยชีลวุฒิชุมศรีอายุสามสิบเอ็ด
คนนี้หนีไปกับเสียแป้งคนที่ลงลิฟต์ด้วยกัน เดินลงลิฟต์ด้วยกันมีภาพอยู่นะฮะ
เอากุญแจผีมาส่ง ให้ไขให้ไขกุญแจโซ่ตรวนออก
สี่คือหมวยหมวยหมวยนี่ตามรายงานข่าวบอกเป็นเป็นเมียของลูกน้องของเสียแป้ง
หมวยเนี่ยจ้างไหมที่เป็นเขาปกติเขาจะรับจ้างเฝ้าไข้ตามโรงพยาบาลอยู่ แล้วอะ อ่า เออเออ
จ้างให้เฝ้าเสียแป้งเนี่ยสี่ร้อยบาท ต่อวัน อืมอืม
ตำรวจก็จะเรียกหลังจากที่เสียแป้งหายไปนะ เรียกเสียแป้งอ่า
เรียกไหมมาสอบเพราะคือคนเฝ้าไข้
ให้การกับตำรวจ บอกว่าระหว่างที่เฝ้าไข้อยู่เนี่ย
เสียแป้งก็ให้เขาเนี่ยไปซื้อโทรศัพท์มือถือให้เพราะว่าทีแรกจะขอใช้โทรศัพท์
แล้วก็บอกว่าเนี่ยเสียแป้งก็ใช้โทรศัพท์ติดต่อ

เฝ้าอยู่หน้าห้องผู้ป่วยชายเป็นห้องรวม
ไม่ได้มาเฝ้าด้านในไหมเฝ้าอยู่
แล้วปอยเนี่ยที่ลงลิฟต์ไปด้วยกันเนี่ยมาหา
โดยปะปนมากับญาติผู้ป่วยคนอื่น
แล้วสุดท้ายเนี่ยปอยก็พอเสียแป้งใช้โทรศัพท์ติดต่อนัดหมายเนี่ย
ปอยก็กับบิ๊กบิ๊กเอารถมารับรอรับข้างล่าง

บิ๊กเป็นคนเอากุญแจมาให้แล้วปอยก็เอาขึ้นไปให้เสียแป้ง
แต่ก่อนจะเอากุญแจมาให้เนี่ยสเต็ปแรกเนี่ย

แล้วมันตัดโซ่ตรวนที่อยู่ที่ข้อเท้าแล้วล็อกกับ กับเตียง ตัดไม่ออก
ก็เลยเปลี่ยนเป็นเอากุญแจมาให้ไขกุญแจ
ออกไปตอนเที่ยงคืนหกนาทีคืนวันเสาร์

เนี่ยเพราะว่าทีแรกมันแน่นตัดไม่ออก
แล้วเจ้าที่เรือนจำก็เปลี่ยนตัวให้
เขาไปขอเจ้าหน้าที่เรือนจำบอกเอาหลวมหน่อยได้ไหม
ก็มันก็ยังเหมือนกับตัดไม่ออก
ก็เลยต้องไปหากุญแจมาไข
เนี่ยแล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่ได้เฝ้าในที่เตียงนะฮะ
มารู้ตอนตอนเช้ามืดที่เขามาตรวจอาการของคนป่วย

เนี่ยอาจารย์อาจารย์กิตพงศ์อาจารย์ปรเมศ
ครับ คือสามคนแรกเนี่ยสามคนแรกยกเว้นคนที่โอนเงินให้นะ
คนแรกเนี่ยเอาไปก่อนห้าปี

ส่วนตัวเสียแป้งเนี่ยโทษสามปี
คนที่หนีเนี่ยถ้าไม่มีคนช่วยเนี่ยมันไปไม่ได้
เพราะงั้นโทษคนช่วยที่จะหนักกว่าโทษคนหนี

ส่วนผู้หญิงที่โอนเงินมาให้เนี่ยก็คือ
ยังต้องไปดูว่ามันเป็นความผิดขนาดไหน
ก็คือหมวยใช่ไหมหมวยหมวยที่เป็นคนจ้างหมายไปเฝ้าไข้วันละสี่ร้อย
คือไหมเนี่ยบอกว่าเสียแป้งบอกถ้าช่วยเขาหนีได้นะทำไมไหมถึงไม่บอกเจ้าหน้าที่คือไหมบอกว่าเสียแป้งบอก
ถ้าเขาหนีได้เนี่ยเขาจะให้สองแสนกับบ้านหนึ่งหลังที่ภูเก็ต
ถึงเวลาเสียแป้งหนีได้จริง หมวยโอนมาให้สองพัน ได้สองพัน
หวยนี่อาจจะยังห่างไกลอยู่นิดนึงนะ
แต่สามคนแรกในฟันทงได้นะครับชัดเจน
ทีนี้เรากลับมานั่งดูอย่าง
ผมยังทุกคนก็แปลกใจว่าถ้าหมอเลื่อนเนี่ยคำถาม
หมอแจ้งลงเรือนเรือนจำไหม
หมายถึงตอนเลื่อนเหรอฮะ ใช่ เพราะเขาบอกว่านัดหมอไว้แล้วนะครับ
หมอไว้แล้วไอ้แต่ไอ้ปวดฟันเนี่ยผมเห็นด้วยอาจารย์นะมันไม่ตายหรอกปวดฟันอะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวัน
จันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ